อันนี้ลูกหนึ่งนะคลอดมาแล้วก็สนมาแล้วด้วยหลายปี
สำหรับคุณแม่ของน้องเรสซิ่งพี่แพทย์นับประพานั่นเองค่ะ
ใครจะหนาวก็หนาวไปแม่ร้อน
นี่แหละค่ะความแซ่บซีดของเธอกับทะเลเดือดกันแน่นอนนะครับ
ถึงแม้จะมีลูกแล้วแต่สวดทรงองค์เอวยังคงเป๊ะอยู่นะ

แพทย์บอกเลยว่าอยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่ทุกคน
หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
ดูแลก็พอหุ่นเสียก็จะได้ถ่ายรูปสวยอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนใครที่คิดอยากจะติดต่อแม่ถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่
แม่ยังไม่ว่างยังไม่รับ

คือแพทย์คิดว่าแพทย์คงไม่รับนิตยสาร

ครอบครัวแพทย์สี่คนเป็นแก๊งสาวทั้งหมด
แล้วเขาก็ใส่ เรารู้สึกเราก็สบายใจที่จะใส่
โอ๊ตเนี่ยลองสังเกตโอ๊ตจะไม่คอมเมนต์
รูปแบบนี้ โอ๊ตจะมาคอมเมนต์ในรูปที่
เซ็กซี่เท่านั้น ถามเหมือนกันมันบอกทุยไม่ห่วงไม่ห่วง ไม่มีอะไรนะคะ ไม่ต้องห่วง ส่วนอีกหนึ่งแม่
ค่ะแม่แอนอลิชานะคะที่จะเป็นคุณแม่ลูกสอง
ในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะมาเผยถึงความเหอลูกคน
ที่สองหน่อยดีกว่าทั้งเจ้าตัวแล้วก็สามีเนี่ยเหิน
รวมไปถึงปฏิกิริยาของลูกสาวคนโตน้องริชา
ตอนนี้จะเป็นพี่สาวแล้วเนาะจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็เมาส์ไปถึงคุณแม่มือใหม่เจนนี่เทียนโพด้วย

เมื่อไหร่มันด้วยนะเมื่อไหร่มันจะออกมาคือไม่เข้าใจไงคือใช้สรรพนามไม่เป็นก็กังวลก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาแหละ

อยู่ก็มีแม่ลูกอ่อนคนนึงเดินเข้ามา

บอกไม่ไหวแล้วเพื่อนคอเคล็ดมือเคล็ด
ให้เตรียมตัวว่ามันจะต้องเจออะไรบ้าง
อยากรอดูแล้วนะคะว่าเบบีออกมาจะหน้าตาน่ารักน่าชังขนาดไหนค่ะ เออนะคะ
ดีใจด้วยน้องริชามีน้องสักทีนะคะ